ร้องได้ให้ล้าน

มูลค่า ห้าพัน บาท
คุณฟ้าร้อง
คุณฟ้า ร้องได้ครับ
เย้
ต้องได้สิครับแหมเป็นเพลงเดิมมีโอกาสเตรียมตัวมา
และเบิกเลิกไปอย่างสวยงามค่ะ
ร้องได้ในเพลงแรกแบบนี้พี่ฟ้ารับแล้ว
บาท ห้าพันครับ ก็แน่นอนนะครับเป็นเพลงดังพอพูดถึงสายันสัญญาคนก็จะนึกถึงเพลงนี้เลยนะครับ
ไก่จ๋านะฮะเป็นเพลงจากชีวิตจริง
ท่านอาจจะเกิดไม่ทันแล้วเรื่องครูบ้านนอกคุณปียะตระกูลราช
ค่ะนะฮะแต่ก่อนโอ้ภาพยนตร์เรื่องนี้ดังมาก
นะฮะไปหลงรักนางเอกหมอรำตอนนั้นคุณปริศนาวงศิริ
นะฮะก็เลยแต่งเพลงนี้ออกมานะฮะ
คุณสายันสัญญาเนี่ยเป็นเพื่อนกับคุณปียะ
ก็เลยมาร้องเพลงนี้ให้ระบายความ รู้สึก ให้ โอ้น่ารัก จัง
แทนเพื่อนนะก็เลยกลายเป็นเพลงดัง
ฮิตติดมาจนถึงทุกวันนี้นะฮะ
ใครพูดถึงสายันต้องไก่จ๋าแน่นอนนะครับ
มาถึงเพลงที่สองกันเลยนะครับเพลงที่สองนี้มีมูลค่า
หนึ่งหมื่นบาทแล้วถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สอง

คุ้น รู้เลย คุ้นเลยแล้วก็รู้เลยว่า รู้เลยเพลงอะไร คุณ หนูสับสน สองเพลง รู้เลย ร้องบ่อย
แล้วก็เคยร้องเล่นอยู่แต่ว่าน่าจะเป็นบางคำ
บางคำที่ว่ามี มีพริกอยู่อะไรอย่างนี้
อืมแต่ร้องได้แล้วจดไปแล้วร้องจบไปแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็ต้องตัดสินใจให้ดี
เพราะว่าตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลยยังอยู่ครบถ้วนนะครับ
ตอนนี้มาตัดสินใจก่อนนะครับฟังอินโทรไปแล้ว
สำหรับเพลงที่สองนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
คุณฟาจะเล่นหรือจะหยุดครับ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้นะครับ

ครับ คุณฟ้าเลือกมาแล้วนะครับ

และตัวช่วยของคุณฟาในเพลงที่สองนี้

Iya.

อ่าอ่าอ่าอ่าอ่าอ่า
ตัวช่วยของคุณฟาในเพลงที่สองนี้ก็คือ

เป็นตัวช่วยที่ใครก็อยากได้

รับไปแล้วตอนนี้นะคะหนึ่งหมื่นบาท
แม่เลือกได้ดังใจจริงๆนะฮะมาถึงเพลงที่สามกันเลยครับเพราะเพลงที่สองไม่ได้ร้อง สองหมื่นบาท ได้ค่างวดแล้ว เพลงที่สามนี่สองหมื่น สบายเลย

แล้วอาจจะไม่ได้ใช้เผื่อเปิดเจอเพลงที่เขาร้องได้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็เก็บเอาไป
มีแนวโน้มจะไม่โดนยึดรถแล้วล่ะพี่ฟ้า
โอเคโอเคตั้งใจตั้งใจตั้งใจตั้งใจตั้งใจยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ มาถึงเพลงที่สามนะครับมูลค่า สองหมื่น บาทถ้าพร้อมแล้วอินโทรมาเลยครับ
เป็นไงครับเพลงนี้เพลงนี้เก่านะ

รู้เคยร้องน่าจะเคยร้องแหละ

วันอยู่ เนื้อเพลงยังไงครับเพลงนี้

พี่หนูถามพี่จริงพี่ร้องอะไรได้บ้างไหมจริง
โดยที่แบบไม่หวั่นอะแบบร้องได้เพลงนี้แบบเอ้ยย่าร้องได้อย่างนี้มีไหม

ตัวช่วยยังเหลืออยู่นะครับต้องสองแผ่นป้ายทีเดียวตัดสินใจให้ดี
เพลงที่สามนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณฟาครับจะเล่นหรือจะหยุดครับ

เล่นค่ะ

เลือกที่จะเล่นเพื่อจะคว้าสองหมื่นบาทนะฮะ
ถ้าไม่ชัวร์ใช้ตัวช่วย

เพลงนี้ครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้

เอาละครับตอนนี้เลือกไปแล้วหนึ่งแผ่นนะครับ

มาดูที่ว่าแผ่นที่สามนี้ตัวช่วยนะครับ
ในเพลงที่สามของคุณฟานั้น

แข่งเก่ง แข่งเก่ง

ในเพลงนี้แผ่นที่สามก็คือเปลี่ยนเพลงครับ
เปลี่ยนเพลงอันนี้เรียนให้ทราบว่า
เราจะเปิดเพลงที่จะเปลี่ยนให้ฟังก่อน
ถ้าฟังแล้วมันยากกว่าเพลงเดิม

หรือเก็บเอาไว้ก่อนแล้วเปิดอีกป้ายหนึ่งก็ได้
ใช้ตัวช่วยอีกป้ายหนึ่งเอามารวมกันได้นะครับ

นั่งไปอีกแป๊บแล้วค่อยลงป้ายหน้า
เอาละตอนนี้มาฟังกันก่อนนะครับ

อินโทรขึ้นมาแล้วนะครับคุณฟา

เอาละครับทีนี้ตัดสินใจให้ดีนะฮะ
ตอนนี้นะครับเพลงที่จะเปลี่ยนนี้
ตกลงว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน

ไม่เปลี่ยนใช้เพลงเดิม

ลงนะครับว่าจะใช้ต่อหรือไม่ใช้ครับตัวช่วย

ตอนนี้นะครับคุณฟ้าตัดสินใจจะใช้ตัวช่วยตัวสุดท้ายนะครับ

ตอนนี้เหลือแผ่นที่สอง สี่ ห้า หกแผ่นไหนครับ
แผ่นที่สี่แล้วกัน สี่นะ

แผ่นที่สี่นะครับตัวช่วยของคุณฟ้านะครับตัวสุดท้ายนะครับก็คือ
และแผ่นที่สี่ก็คือ

ก็ยังดี หนึ่งท่อนร้องมาเลยก็ได้ครับว่าอยากจะให้เปิดท่อนไหนให้ฟัง

คุณฟ้าเลือกฟังท่อนโอ้โฉมยงนะครับ

เป็นนักร้องชายร้องนะครับถ้าเป็นรอดท่อนผู้หญิงและล่างนั้นไม่ต้องนะครับเอาเฉพาะเนื้อเพลงตรงนั้น เอาละครับ ฟังแล้วนะครับเราไม่อยากจะกวนสมาธิคุณปา
เพลงที่สามนะครับ มูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สามเพลงมาครับ

ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
จังสุดจังลูกจังคนทางดาย
ลาลาลาลาลาลา
แววสำเนียงเอียง

อย่าใจดำมัวทำเป็นล้อเล่น
เสียงสะท้อนกระดอนจากเขาเด่น
พี่อยากเห็นหรือเป็นนางไม้ป่า
ลาลาลาลาลาลาลาลา
ลาลา ลาลาลา
ลาลาลาลา ลาลาลาลาลา
โอ้
โฉมยงพี่ลงแต่เสียงเธอ
ที่พร่ำเพ้อถึงเธอเจียงบ้า
ฉะไหนถึงไม่เวทนา
พี่คอยหาอนงลงเสียง
นา
ลาลาลาลาลา
ลาลา ลาลาลาลา
ลาลาลา ลาลาลาลา

ขอให้ผ่านเพลงนี้ไปได้นะครับก็จะได้ถึง
หมื่นบาทพอเป็นค่างวดที่ติดค้างอยู่
มาดูกันเลยครับเพลงที่สามนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณฟ้าร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้

ได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลง
ที่สามครับ มูลค่าสองหมื่นบาท
คุณฟ้า ร้อง
ว้าว

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ภายใต้ความกดดันต่างนานา

เป๊กภูมิใจที่จะประกาศ
ให้ไฟแนนซ์ที่จะมายึดรถพี่ป่า
ตอนนี้ไม่ต้องมาแล้วเพราะว่าพี่ป่ามีเงินแล้ว

โอ้โหตอนนั้นเพลงนี้ดังสุดนะฮะ

ที่สร้างชื่อเสียงให้กับคุณโชคชัยโชคอนันต์

จนมีคนเอาเพลงนี้ไปทำเป็นหนัง

มาฟังกันก่อนอินโทรเพลงที่สี่

บาทมาเลยครับ
มีบายก็ได้
เพลงที่สี่ฟังอินโทรไปแล้วนะครับคุณฟ้าตกลงว่า
จะเล่นหรือจะหยุดครับ

หยุด ตามนั้น ตามนั้นตามนั้นเพราะว่าเล่น

นะครับหยุดลงนะครับก็รับเงินที่สะสมไป สองหมื่น บาท
ทครับ
ครับ สวัสดีค่ะ เชิญเลยครับ ขอบคุณญาติญาติพี่ปาด้วยนะ
ขอขอบคุณรายการไทยรัฐทีวีนะครับ

ที่มีโอกาสให้ผมได้กลับมา
แก้มือแก้ความฝันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
หลังจากที่ผมไม่ได้อะไรเลยนะครับเที่ยวแรก
แต่เที่ยวนี้ยังดีนะครับผมได้
ร้องเพลงไก่จ๋าได้สำเร็จนะครับ

ได้ไปปลดหนี้ค่ารถสองงวดพอดีนะครับ
ตอนนี้ในแคมเปญของเรานะครับสมาคมชมรมคนช้ำ

สมหวังกันบ้างผิดหวังกันบ้าง
ก็ค้ามาตอนนี้เหลือแค่สองท่าน

กดปุ่มตอบชื่อเพลงก่อนขึ้นมาเลย
เอาละครับถ้าพร้อมแล้วเพลงโจทย์นะครับ

ตอบถูกแบบนี้ขอเชิญพี่แป๊ะ
หนุ่มเก๋าคราวงามสมยานามนักค่าย
ย่าขึ้นมาร้องได้แล้วกับพวกเราเลยค่ะ
ร้องได้ให้ล้าน สวัสดีครับผมแป๊ะ นามสกุลปักธงชัยครับ
อาชีพก็ทั่วไปใครมาจ้างก็ไป
ถากหญ้าอะไรก็ขอให้ได้ตังค์อย่างเดียวทำเพื่อแม่กับลูกครับ
ความที่ผมอยากจะไปร้องเพลงร้องได้ให้ล้านก็อยากจะได้เงินมาปลูกบ้านให้แม่
เพราะหลังนี้มันสี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ยนี่แหละครับบ้านผมไม้ไผ่เนี่ยผุหมดแล้วเนี่ย
สังกะสีนี่ก็แดงหมดแล้วเนี่ยปวกขึ้นแล้วเนี่ยครับเนี่ย
ฝนตกทีก็สงสารแม่มากที่สุดเลยเพราะว่าแกต้องลุกหากระแป๋งหากระมังมาลองน้ำฝน
ในชีวิตนะอยากจะมีบ้านเหมือนคนอื่นเขาน่ะได้อยู่หลังดีๆฝนตกฟ้าร้องมาก็ไม่ต้องมานั่งเอากระแป๋งเอาอะไรมาลองน้ำฝน
วันที่ผมไปแข่งร้องได้ให้ล้านผมก็ล้มเหลวล้มเหลวที่เพลงแรกเลย ผมก็ร้องไห้บนเวทีผมทำไม่สำเร็จลูกชายก็ร้องไห้กลับมาถึงบ้านก็ขอขอโทษแม่ว่าลูกทำให้สำเร็จก็เลยไม่ได้
อยู่ได้เพียงแค่สองหมื่นวัน ท่านยมพบาล จะให้ไปไหนก็ไป
ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ ผิดครับ ร้องไห้ได้แล้ว ร้องไห้ได้แล้ว เสียใจด้วยจริงๆนะครับ

จุดที่ผิดตรงนี้ครับ
ท่านยมพบาลจะให้ไปไหนก็ไป
และนั่นคือพี่แป๊ะค่ะความเศร้าของพี่ยังตราตึงใจพวกเราอยู่จนถึงทุกวันนี้
ร้องผิดนี่มีหลังน้ำตาไปหลายท่านเลยทีเดียว

ถูกแล้วชีวิตพี่แป๊ะนี่ก็รันทศมาก
ตอนนี้ต้องเลี้ยงลูกคนเดียว

สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ

วันนี้ในใจพี่เนี่ยตั้งเป้าที่มาเนี่ย
นอกจากค่ากินแล้วพี่อยากทำอะไรอีกตอนนี้
ใจจริงที่มาไอ้ร้องได้ให้ล้านไม่มีอะไรหรอกครับ
หนึ่งผมมีเสาอยู่แล้วยี่สิบต้น

สองกระเบื้องมีอยู่แล้วสองร้อยกว่าแผ่น

ทุกวันนี้แม่ผม เดินไม่ได้แล้วครับ
ความตั้งใจของเขาคนนี้ก็คือว่าคุณแม่เนี่ยอายุเยอะแล้ว
เขาอยากให้คุณแม่ได้อยู่บ้านที่เขาสร้างก่อนที่ท่านจะสิ้น
ก่อนที่แกจะไปก็แกได้เห็นบ้านสักนิด
ครับครับ ก็ยังดีครับ

วันนี้เราคุยกันเยอะขึ้นมาหลายคน
เวลาหมด ต้องมาร้องอีกวันหนึ่ง เวลาหมดเนอะ

จะได้ทำบ้านให้คุณแม่ได้นอนสบาย
มีหลังคามีเสามีพื้น

ครั้งหน้าคอยติดตามและ

ก็เป็นคนช้ำนะครับ

ดูสิว่าเขาจะไปได้ไกลถึงแค่ไหนมา
กันต่อนะครับในร้องได้ให้ล้านในคราวหน้านะครับ

ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์

สวัสดีค่ะ เป็นสไตล์แบบ

หนูรักพ่อไหมลูก อยากให้พ่อมีเมียใหม่ไหม รักครับ ไม่อยาก

อยู่ได้เพียงแค่สองหมื่นวัน ท่านยมมาบาล จะให้ไปไหนก็ไป
พอพี่ผ่านยมบาลแล้วพี่กระโดดเลย พี่ไม่แคร์คำอื่นเลยเหรอ?
เพลงที่หนึ่ง มูลค่า ห้าพัน บาทนะครับคุณแป๊ะ ร้อง
แม่